นอกเหนือจากพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วการชิงชัยเหรียญทองก็ยังคงมีกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีที่ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่เวียดนามอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยนะครับเริ่มขึ้นก่อนพิธีเกิดอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับก็มีประเด็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เวียดนาม
ซึ่งมันก็มียอดผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเขาได้มีการประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแต่ส่วนใหญ่ทุกๆคนก็ยังคงใส่หน้ากากกันอยู่
แต่ก็มีบางส่วนเหมือนกันที่พอประกาศเป็นโรคประจำถิ่นปั๊บเนี่ยนะครับก็ไม่ใส่หน้ากากกันซึ่งมันก็เลยทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยขึ้นมาหลักพันคนแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ครับมีรายงานนะครับจากคุณทันทัศน์วินิตมานนท์จะเก็บตกเรื่องนี้มาฝากกันไปติดตามกันหน่อยครับ การแข่งขันฟุตบอลชายในศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี มีสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลและนักกีฬาต้องระวังเป็นอย่างมากคือความ
ดงผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และจุดคัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้าสนาม เช่นกันกับเมื่อเข้าไปแล้ว
ไม่มีการนั่งเว้นระยะห่างของแฟนบอล และแฟนบอลครึ่งหนึ่งไม่สวมหน้ากากอนามัย
ซึ่งตรงข้ามกับมาตรการที่ประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะเวียดนามมีการประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น
ทำให้ฝ่ายจัดแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเปิดเผยกรณีแล้วว่าหากนักกีฬาติดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาจะต้องออกจากการแข่งขัน และจ่ายเงินค่ารักษาเองทันที
โดยนายนิกรเดชพลางกูล เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามกล่าวว่า
เมื่อมีการประกาศให้โควิดสิบเก้าเป็นเสมือนโรคประจำถิ่น
ประชาชนเริ่มใช้ชีวิตตามปกติและไม่ใส่หน้ากากอนามัย ทำให้ตนมีความรู้สึกกังวลเพราะไม่อยากให้ชาวไทยติดเชื้อที่นี่ ซึ่งจะมีโอกาสขยายเป็นวงกว้างได้ในอนาคต ถึงวันนี้นะยังยังไม่มีมีนักกีฬาเข้ามาแล้วนะค่อนข้างจำนวนหนึ่งเลยล่ะ
เป็นร้อยนะฮะ ถ้าสมมุติว่า พบว่าเป็นการ
มีการติดเชื้อก็จะถูกห้ามแข่งใช่ไหมฮะ
แยกห้อง ยังอยู่ในโรงแรมที่เดิมนี่แหละ
เป็นการอยู่ห้องเดียวนะฮะพอรถเร็วเนี่ยแล้วเขาก็
ทางรัฐบาลก็จะประกาศ เสมือนหนึ่งว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ย
ส่วนหนึ่งเลยแหละก็เริ่มใช้ชีวิตเป็นปกติ
ไม่ได้ใส่แมส ใช้การขนส่งสาธารณะ การเชียร์
พวกนี้เป็นเป็นปัจจัยที่ผมผมมีความกังวลส่วนตัวว่ามัน
ถ้าเกิดมันมีการติดมันจะถูกมันจะขยายวงง่ายมาก
เหงียนวันไก่แฟนบอลชาวเวียดนามเปิดเผยว่า
รัฐบาลให้สิทธิประชาชนมาสักพักแล้วว่าจะใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ก็ได้
เพราะมองว่าประชาชนได้รับวัคซีนครบโดสแล้วไม่มีอะไรต้องกลัว

ยอมรับว่ากลัวพอสมควรกับความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ปิดหรือเปิด
แต่ต้องปรับตัวไปตามมาตรการในแต่ละประเทศ
เช่นเดียวกับที่เวียดนามที่มาตรการค่อนข้างหละหลวม
แม้โควิด สิบเก้า จะอันตรายถึงชีวิตน้อยลงเพราะมีวัคซีนป้องกัน
แต่ยังอันตรายต่อนักกีฬาที่จะต้องพลาดทำเป้าหมายในซีเกมสองพัน
ที่รอมายาวนานหลายปีไปอย่างง่ายดาย

กฤษดาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์ มณิตมานนท์ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม